พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะมีสนามแข่งรถแห่งหนึ่งค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ทำตามนโยบายของรัฐบาล
ที่เคยมาขอความร่วมมือว่าแทนที่จะให้กลุ่มเด็กแว้น
เขาไปแว้นกันตามถนนแล้วก็เดือดร้อนรถคนอื่น
เดือดร้อนคนอื่นที่อยู่แถวนั้นก็มีสนามให้เลย
อยากแว้นใช่ไหมอะมาแว้นในสนามแข่งจริงเลยดีกว่า
เขาก็เลยเปิดให้เข้าฟรีนะคะ ก็มีกลุ่มเด็กแว้นไป ครับ
แต่ว่าพอไปดูแล้วเนี่ยมันแว้นแบบเกินไปอะค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นสนามแข่งรถจริงแต่เวลาคุณขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
คุณแข่งรถเนี่ยต้องใส่หมวกกันน็อกในคลิปนี้ก็ไม่มี
แล้วก็แต่งตัวกันแบบ เนี้ยค่ะ ผู้หญิงเขาเรียกอะไรนะ โอ้โห
แล้วก็ไปเต้นเปิดเพลงเต้นกันแบบ อ่า
ใช่เหรอคะคนก็เลยมาแชร์กันว่ามันใช่เหรอคะ
มันไม่ใช่สภาพของสนามแข่งรถแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็หลายภาพที่เห็นในคลิป
เห็นว่าเด็กบางคนคือผมเกลียนผมสั้นมากขึ้นแล้วดูแบบไม่น่าจะถึงสิบแปด ยังเด็กมากๆเนี่ยแล้วปล่อยเข้าไปในสนามแบบนี้ให้เขาแว้นกันหลุดโลกแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า ครับ
พอคลิปนี้แชร์กันไปในโลกโซเชียลคนก็เลยวิจารณ์กันหนักอะค่ะ
ว่าจริงแล้วควรจะเข้มงวดกว่านี้ไหม
ถึงแม้ว่าจะเป็นสนามปิดก็ตามนะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเจ้าของสนามนะคุณภาคภูมิ
คือมันต้องมีกฎกติกามารยาทนะ
แต่ว่าเอ๊ะทำไมถึงไปรวมตัวกันอยู่เยอะขนาดนี้แล้วอย่างนี้เนี่ย
อย่างภาพที่ท่านเห็นเนี่ยซ้อนสามก็มีนะ
ดูแล้วแทนที่ผู้ปกครองจะสบายใจเนี่ยเป็นห่วงซะมากกว่านะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปถึงสนามนี้เลยนะครับ

อยู่ในอำเภอพนมสรคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เจ้าของสนามชื่อว่านายจินดาเสงี่ยมวงอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
เขาเปิดเผยว่าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามคลิปที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ
ปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าสนามแข่งได้อย่างไร
รับว่าทางสนามเองก็มีความบกพร่อง
เนื่องจากงานที่จัดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
เปิดให้กลุ่มเด็กแว้นเข้าสนามได้ฟรีก็เลยไม่มีการควบคุม
ซึ่งการจัดงานครั้งต่อไปจะเป็นคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
เข้มงวดขึ้นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามเข้าสนามโดยเด็ดขาด
คือไม่ใช่ว่าเด็กแว้นคนไหนก็เข้าได้นะต้องอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ
ของมึนเมาก็ห้ามเอาเข้านะตรงนี้ห้ามมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ส่วนที่เห็นมีการเต้นแบบวาบวิวเปิดเพลงเต้นกันต่อไปจะเข้มงวดขึ้น
ไม่ให้มีการทำลักษณะอาณาจารย์จนน่าเกลียดอีกต่อไป
เจ้าของสนามแข่งรถจักรยานยนต์แห่งนี้นะครับยังบอกว่า
กรณีเด็กแว้นแต่งกายใส่เสื้อสายเดี่ยวไม่ใส่หมวกกันน็อกซ้อนสามอะไรพวกนี้
ตรงนี้ถือเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กแว้น โอ้โหแต่เนี้ยแต่งตัวกันไปแว้นแบบเนี้ย

คือมีทั้งสาวแบบเด็กวัยรุ่นแล้วมีสาวประเภทสอง
ด้วยนะคะตามคลิปที่เขาบอกมานะ

ใส่เป็นบิกินี่ขี่มอเตอร์ไซค์กันเหรอคะ
อ่าใช่เนี่ยธรรมชาติหรือเปล่า
คือบอกเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กแว้น
ที่จะไม่ชอบใส่เครื่องป้องกันต่าง
หากไปบังคับเขาเขาจะไม่เข้าสนาม

คือไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้ตามสบาย
การสร้างสนามตรงนี้ถือเป็นความปรารถนาดีที่เด็กแว้น
ไม่ต้องไปเสี่ยงอันตรายตามถนนใหญ่จึงจัด เอาไว้ให้เป็นที่เฉพาะตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งต่อไปเดี๋ยวจะ
ขันเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการสวมหมวกกันน็อก คือถ้าบอกว่า ถ้าเขาบังคับให้เขาใส่เดี๋ยวเขาไม่มาสนามเนี่ย
ก่อนที่เขาจะมาถึงสนามคุณผ่านมากี่ถนนกี่ตรอกซอกซอย
ก็แสดงว่าแต่งอย่างนี้ออกจากบ้านกันมาเลยเหรอ?
ขากลับอีกอะ ค่ะ กลัวว่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแหล่งมั่วสุมซะเปล่าๆแทนที่จะเป็นเรื่องดี คือ

ใช่ไหมไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่ามันจะผิดเพี้ยนไปหมดนโยบายออกมาอย่างนี้

เอาให้แบบเออกฎกติกามารยาทเป็นอย่างนี้น้อง

อย่าไปแข่งกันที่ถนนทั่วไปนะ

แต่มีกฎกติกามารยาทยังไง

ต้องมีต้องอายุไม่ต่ำกว่า๑๘
ต้องแต่งตัวเหมาะสมอะไรแบบนี้ก็คือมีกฎบอก
เกิดเขาแว้นกันแล้วก็ไปหัวฟาดพื้น
สมองไหลคอหักตายที่สนามคุณคุณรับผิดชอบยังไง